คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดูหัวขโมยค่ะ
หัวขโมยคนนี้เนี่ยนะจะมาเอาลอตเตอรี่
ของคนขายลอตเตอรี่จะเอาไปทั้งแผง ครับ
แล้ววิธีการเขาทำยังไงกล้องวงจรปิดของบขศจับเอาไว้ได้ค่ะ
โอ้โหดูสิเก้าอี้นั่งแบบนี้แล้วลูกศรสีเขียว
พ่อค้าลอตเตอรี่หลับค่ะคุณผู้ชม
แผงลอตเตอรี่ไว้ทีนี้ตัวหัวขโมยมาถึงแล้ว
มาถึงแล้วตอนแรกก็ยังยืนยืนอยู่อ้าวทำทีมา
ค่อยหย่อนก้นก้นลงแล้วเอามือเนี่ย
หยิบแผงดึงมาใกล้ตัวเองก่อนแล้วก็ปิดแผงลอตเตอรี่
หลังจากนั้นก็มองซ้ายมองขวาแม้แต่เขาก็ลับๆล่อๆอยู่ตั้งแต่แรกแล้วนะ
เพราะดูสิใส่หมวกใส่แมสหันมองซ้ายมองขวาหันแบบหลุกหลิกเหลือเกินอะ
หลังจากนั้นพอแผงลอตเตอรี่มาอยู่ใกล้ตัวเองแล้วก็ค่อยหยิบมา
แล้วก็เอาแผงลอตเตอรี่เนี่ยถือไว้แล้วค่ะแล้วก็ลุกไปเลย
โหเห็นภาพแบบนี้แล้ว เป็นหลักฐานได้เลยค่ะคุณผู้ชม
จุดนี้ที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ คือบขสของอำเภอปราสาทที่จังหวัดสุรินทร์
ตอนนี้เชื่อว่าคนที่ขายลอตเตอรี่รู้แล้วแหละว่าลอตเตอรี่ตัวเองหาย
เอาอันนี้เป็นหลักฐานในการแจ้งความดำเนินคดีได้นะคะ ครับ